ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่าอุ้ยแต่ถ้ายังเข้าป่าไม่ได้ในช่วงนี้
ก็ไปกินอาหารป่ากันก่อนค่ะ เพราะวันนี้ตลอดข่าวจะพาไปชิมเมนูเด็ดแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดสถานป่ากันที่ร้านอาหารป่าแห่งนี้
ไปอร่อยจัดจ้านกับร้านอาหารป่าแบบโอเพ่นที่ครัวสนั่นลั่นทุ่งอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกกับบรรยากาศกลางสวนยางนาแบบนี้นี่ล่ะค่ะ
ขออาหารป่าขออาหารอีสานห้ามพลาดเด้อเพราะเดิมร้านนี้เคยเป็นร้านดังอยู่ในเมือง
แต่ก็โยกย้ายมากลางสวนยางออกมาทำแปลงผักอินทรีย์อยู่ที่นี่
แล้วก็ปลูกผักสวนครัว ต้นกล้ากระท่อมและผักออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ
จนลูกค้าเขา request ให้เปิดเป็นร้านอาหารป่าเหมือนเดิมเถอะ เพราะคิดถึงรสชาติสุดแซ่บซะเหลือเกิน
สำหรับเมนูของอาหารทางร้านก็จะเน้นเป็นอาหารป่าตามฤดูกาลค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งอาหารป่าแบบธรรมดาอย่างปลาแม่น้ำ ปลานา แพะ กวาง จระเข้ หรือแม้แต่กระทั่งวัตถุดิบแบบในป่าลึก
แต่ช่วงนี้อาหารตามฤดูกาลก็จะเป็นช่วงของผักหวานและก็ไข่มดแดงค่ะ รวมถึงอาหารอีสานอีกมากมาย
ซึ่งเมนู signature ของทางร้านที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งกันแทบทุกโต๊ะก็คือเมนูแกงคั่วเห็ดเผาะไข่มดแดง
โอ้โห ดูคุณพี่เขาคั่วแล้วก็ใส่ไข่มดแดงสิคะคุณผู้ชม เห็นแล้วก็น้ำลายไหลตาม
นอกจากนี้ก็ยังมีปลาร้าทอดและก็รังผึ้งปิ้งที่หากินยากแถมน่ารับประทานมากๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนที่เป็นไฮไลท์เมนูเครื่องดื่มก็คือเมนูน้ำผักเพื่อสุขภาพต่างๆ โดยจะให้ลูกค้าเลือกผักได้เลยค่ะ
ว่าอยากจะเอาอะไรมาปั่น เพราะผักก็จะปลูกอยู่ในร้านนี้แหละค่ะ
รับรองว่าเมนูน้ำปั่นทุกเมนูอร่อยหวานทานง่ายค่ะ

เลยสำนักงานตำรวจภูธรภาคหกตำบลมะตูมอำเภอพรหมพิราม

หรือโทรตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ไว้ได้เลยค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ส่วนครอบครัวควงแขนแฟนสะกิดเพื่อนไปแซ่บกันเด้อ